พัทธลุงกันหน่อยค่ะเหตุการณ์เนี้ย
เด็กชายวัยสิบหกปีทะเลาะกับพี่ชาย
ทีนี้พอทะเลาะกับพี่น้อยใจค่ะเดินเข้าป่าหลังบ้าน
แล้วป่าตรงนั้นมันเป็นพวกป่าแบบยางเป็นป่ารกอะค่ะ
แล้วน้องหาทางออกไม่เจอนะดูสิเจ้าหน้าที่เนี่ยมากันเพียบ
ชาวบ้านมากันเพียบหากันอยู่หลายชั่วโมงคุณผู้ชม
ไม่เจอแล้วท้ายที่สุดนะเขาจุดทูบ
คุณผู้ชมทายสิหลังจากจุดทูปคุณผู้ชมว่าเจอไหม
เจอในสภาพไหนฟังข่าวนี้นะคะคุณผู้ชม
นี่เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจสพควนขนุนกู้ภัยชาวบ้านเนี่ย
มากันเพียบเลยค่ะหาน้องเฟิร์สวัยสิบหกปี
น้องเนี่ยนะน้อยใจพี่ชายแล้วก็เข้าป่าหลังบ้าน
ปรากฏว่าเข้าไปมันมืดไงหาทางออกไม่เจอ
จุดตรงนี้อยู่ที่ตำบลควนขนุนที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ญาติของน้องเฟิร์สเนี่ยบอกบอกว่าโอ้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะ
หาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วไม่เจอตัวทีนี้ตัวญาติก็เลยไปหาหมอบ้าน
เหมือนกับเป็นหมอดูอะค่ะให้ตั้งจิตให้ดูให้หน่อย
ซึ่งหมอบ้านบอกว่าเฟิร์สอยู่ในป่านั่นแหละ
แต่ที่หาไม่เจอเป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตาอยู่
ไปจุดทูบสิไปจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเดี๋ยวก็เจอเองอะ
ทีนี้พอญาติได้ฟังจากหมอบ้านแบบนี้แล้ว
กลับมาถึงปั๊บเนี่ยก็รีบจุดทูปสามสิบเก้าดอกค่ะ
นี่ยกมือพนมไหว้แบบนี้ขอให้เจอเฟิร์สด้วยเธอ
ขอให้เจอหลานชายด้วยเถอะจุดทูปเสร็จปั๊บก็ค้นหากันต่อ
จนเนี่ยค่ะที่ให้ดูเนี่ยคือทูบหมดก้านนะคุณผู้ชม
แล้วจู่เนี่ยน้องเฟิร์สเดินตามหลังออกมาเลย
ตอนนั้นญาติเห็นนะดีใจกันมากเลยค่ะ
ที่เฟิร์สปลอดภัยเอาน้ำมนต์เนี่ยดูสิลูบหัวน้องเฟิร์ส
พาไปล้างตัวนำส่งโรงพยาบาลควนขนุน
แล้วสภาพน้องเฟิร์สนี่คือตอนออกมานะ
น้องก็อ่อนเพลียแล้วเนื้อตัวเนี่ยมีโครนติดอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วแผลที่หลังน้องคือน้องทะเลาะกับพี่ไง
แล้วก็โดนพี่ชายคว่างค้อนใส่อันนี้ตอนที่เอาน้ำมนต์เนี่ย
ราดตัวรถตัวฟังญาติเล่าหน่อยค่ะ
น้องน้องน้องข้าไปอยู่ในป่านานหรือไหมน้องข้าไปอยู่ในป่า
อ๋อจนถึงตอนนี้อะ
นั่นนี่ตีห้ายี่สิบนาที
ข่าวนี้เจอตัวน้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเล่าในมุมของชาวบ้านอะ
ชาวบ้านเขาจะมีเรื่องของความเชื่ออยู่ด้วยนะคะ
อย่างเราไปคุยกับกำนันตำบลควนขนุนนะกำนันบำรุงคงเทพ
กำนันก็บอกว่าตรงนี้ที่ป่าควนกฤษณาน่ะมีทวดควนกฤษณา
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะชาวบ้านเขาเคารพนับถือ
บนบานสารกล่าวก็สมหวังตลอดและที่ชาวบ้านมาเป็นร้อยพร้อมกับเจ้าหน้าที่
แต่หาตัวน้องเฟิร์สวัยสิบหกไม่เจอเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตาแน่นอน
กำนันบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เคยมีคนหายไปในป่าคนหลงป่าเหมือนกันแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่มีเลย
คือไม่เคยมีข่าวคนหลงป่าหรือหายไปในป่าจนมามีข่าวน้องเฟิร์สเนี่ยแหละ
แต่ท้ายที่สุดก็เจอตัวแล้วขวัญเอ้ยขวัญมานะน้องเฟิร์ส
มีอะไรก็ค่อยคุยกับพี่ชายนะคะครับ